แล้วก็ทำให้พื้นที่ในภาคอีสานนะครับ
ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมที่สำคัญที่สุดครับ

พื้นที่เกษตรนะครับโอ้โหท่วมเต็มนะครับ

ลำน้ำสาขาไม่สามารถไหลลงแม่น้ำโขง
แล้วก็น้ำเอ่อท่วมในพื้นที่เกษตรในเขตอำเภอพลวิสัยครับ
นี่คือภาพมุมสูงที่จังหวัดหนองคายพื้นที่เกษตร
บ้านเชียงอาจตำบลเหล่าต่างคำอำเภอพลพิสัย
ซึ่งถูกน้ำท่วมนะครับ
จากลำน้ำสวยลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขง
ที่ไม่สามารถระบายลงสู่แม่น้ำโขงได้นะครับ
ประกอบกับมีฝนตกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
ทำให้มวลน้ำดังกล่าวเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน

และหากน้ำไม่ลดลงภายใน เจ็ดถึงสิบ วันนี้นะครับ
ต้นข้าวที่เพิ่งปักดำก็จะเน่าตาย
ส่วนสถานการณ์น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดน้องคายนั้น
ระดับน้ำเริ่มลดลงนะครับจากเมื่อวาน

ยังต้องเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่รุ่มต่ำอยู่เป็นระยะครับ
ซึ่งระดับน้ำในแม่น้ำโขงวัดที่ส่วนอุทธกวิทยาหนองคายนะครับ
ก็วัดได้ สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง เมตร ลดลง สี่ เซนติเมตร
จุดวิกฤตอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสองศูนย์ เมตร
ก็ถือว่าลดลงนิดหนึ่ง
แต่ยังท่วมพื้นที่ของประชาชนอยู่

ใช่ค่ะจากน้องคายขยบมาดูที่สกลนครหน่อยนะคะคุณผู้ชม

เขื่อนน้ำอูนเขาก็มีการเร่งระบายน้ำออกมาต่อเนื่องเลย
ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือน้ำมันล้นตลิ่งค่ะ
แล้วก็ไปกระทบกับหมู่บ้านที่เขาอยู่ใต้เขื่อน

รวมถึงที่โรงเรียนบ้านหนองเด่นดอนขาวด้วย
ก็ระดับน้ำตอนนี้สูงประมาณสามสิบเซนติเมตร

สนามฟุตบงฟุตบอลกลายเป็นโอ้โห
ใช่ ค่ะอันนี้เราเห็นสภาพพื้นที่เป็นแบบนี้ สระน้ำไปแล้วเนี่ยฮะ
แล้วเด็กคุณครูเขาใช้ชีวิตกันยังไง
คุณครูก็ต้องอบพยพนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงปหกทั้งหกสิบสามคน
ไปสอนที่บริเวณหน้าทางเข้าโบสถ์
ที่สาราวัดแม่พระรับศาลที่อยู่ในหมู่บ้าน

ห้องเรียนของน้องก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ
เพราะว่าที่เก่าที่เดิมน้ำมันท่วม

เอากระสอบทรายมาวางเป็นแนวกั้นบริเวณถนนด้านหลังโรงเรียน
เป็นระยะทางยาวประมาณสักห้าร้อยเมตร
เพื่อป้องกันน้ำที่มันล้นจากลำน้ำอูนเนี่ย

แล้วก็ต้องย้ายพวกสัตว์เลี้ยงต่างไปอยู่บนที่สูง

คือกังวลว่าถ้าเกิดว่าเขื่อนน้ำอูนยังคงระบายน้ำแบบนี้
ต่อเนื่องแบบนี้คันดินที่กั้นไว้มันอาจจะรับไม่ไหว
แล้วจะส่งผลกระทบมากไปกว่าเดิมหรือเปล่า
แต่ตอนนี้สถานการณ์เขื่อนน้ำในเขื่อนน้ำอูนเนี่ย

เพราะว่ามีปริมาณน้ำห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยสิบ
โอ้ก็ นะ ค่ะ ดังนั้นก็ต้องมี การเร่งระบายออกด้วยนะครับ ครับ

นายภัยทูลรักประเทศผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็ลงพื้นที่บริเวณวัดศรีมงคลเหนือครับ
เพื่อประเมินสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขง

ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำเกินระดับวิกฤต ยี่สิบเก้า เซนติเมตร
โดยระดับวิกฤตจะอยู่ที่ สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิด
และเตรียมพร้อมด้านบุคลากรและอุปกรณ์
ที่จะมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทันทีได้ทันท่วงทีนะครับ
หากได้รับแจ้งเหตุว่าน้ำเอ่อท่วมล้นบ้านเรือนของประชาชน
พร้อมประกาศให้ประชาชนทราบถึงสถานการณ์น้ำโขงอย่างต่อเนื่อง

คุณผู้ชมก็ส่งรายงานสภาพอากาศมานะคะ
บอกว่าที่คลองเก้าธัญบุรีอากาศยังเย็นยังไม่มีฝน
ส่วนที่นครพนมก็ฝนตกนะคะ